ก็ก็ดีใจตื่นเต้น จริง ๆ แล้วทราบมาตั้งนานแล้ว ตั้งแต่คราวที่เราไปเที่ยวกันที่นครพนมด้วยซ้ำแล้วก็ ทราบผลวันเกิดคุณพ่อพอดีเป๊ะเหมือนเหมือนหลานจะรู้ว่าอยากมาเป็นของขวัญวันเกิดตา แล้ววันนั้นพ่อก็แบบว่าปลื้มมาก น้ำตาซึมเลย น้ำตาซึม หน่อยๆซึม หน่อยๆ
ก็เอาลูกข้างบ้านมาเลี้ยงกดดันเขา กดดันเขาใช่
แล้วก็ท้องด้วยก็ดีใจแต่ผมไม่เท่าไหร่หรอก
เมียผมหนักกว่า ยายหนักกว่า ยายหนักกว่า
เออก็ดีใจ ดีใจแล้วตอนช่วงตัดหนังเรื่องส้มผักเสี้ยนเนี่ยเขาก็แพ้ท้องอย่างหนักเลยนะ
ก็เลยบอกว่าไม่ต้องไปไปหรอกเดี๋ยวพ่อไปดูให้
เขาก็แพ้เหม็นมะม่วงเหม็นอะไรทุกอย่างอะแต่ไม่เหม็นพ่อกับแม่แค่นั้น
เตรียมของขวัญรับหลานไว้หรือยังคะพี่หน่อง
จะซื้อ ชายหาดสักอันหนึ่งให้ลูกใช่
แต่ว่าก่อนหน้านั้นน่าจะแพ้แพ้หนักเลย

เพราะว่าทานอะไรก็ไม่อยู่ในท้องเลยออกมาหมดอะไรอย่างนี้

เพราะเหม็นเหม็นทุกสิ่งอย่างหมูไก่อะไรอย่างนี้ก็ไม่ทานเลย

ไม่เหม็นสามี อันนี้เป็นเป็นเป็นเรื่องที่ดี
สามีดูแลยังไงบ้างคะพี่ก๊อฟดูแลยังไงบ้างคะ
เขาก็ตามเอาอกเอาใจเรานะคะก็เข้าใจ
ก็บางทีก็สงสารเขาเหมือนกันว่าว่า
ไม่ค่อยอยากจะออกไปข้างนอกไม่ค่อยอยากไปไหน

แล้วเมื่อกี้ดูหนังมาเสร็จเมื่อกี้เนี่ย

พ่อเอาผมจะ อับอายเลยนะพ่อ
ใช่ก็มีเขามาคอยช่วยดูช่วยทำงานด้วย
มันก็เลยแบบว่าง่ายขึ้นสบายขึ้น
ไม่ได้อ้วนเป็นเพื่อนภรรยาใช่ไหมคะตอนนี้เห็นพี่ออฟ น่า

แต่อ้วนมาเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว
เตรียมตัวหุ่นเป็นหุ่นคุณพ่อตอนนี้
ลุ้นไหมคะว่าอยากได้ลูกผู้หญิง อืม สองลูกเขยลูก

ผมก็ชอบเหมือนกันผมก็ชอบลูกผู้หญิงเหมือนกัน
เพราะผมเคยพูดว่าอยากได้ลูกผู้หญิงตอนตอนที่ยังเอ็มยังไม่เกิด

น่าจะประมาณช่วงสี่เดือนนะคะถึงจะทราบเพศแล้ว

จริงก็คิดในใจว่าอยากได้เพศหญิง

มีกำหนดคลอดหรือยังคะพี่เอ็มว่า วัน
กำหนดคลอดน่าจะเป็นกุมภาปีหน้าค่ะ

ดูแลกันด้วยนะ เพราะบางทีผมก็ไม่ค่อยได้ว่าง อืม แล้วเห็นมีประเด็นข่าวมาหนึ่งประเด็นนะคะสำหรับน้องตัวเล็กข้างบ้านที่กำลังเลี้ยงอยู่ตอนนี้ ครับ
น้องก้าว ก็ดูแลเหมือนเดิมครับก็รักเหมือนเดิมครับ ใช่แต่ยังดูแลอยู่
ก็เหมือนเดิมก็บอกทุกวันนะเดี๋ยวน้องคลอดแล้วไปดูแลน้องด้วยนะ
น้องก้าวที่อยู่ข้างบ้านเด็กลูกลูกลูก
น้องกบกับน้องนกเขาเป็นอู่ช่าง อู่ ช่างซ่อมรถอยู่ข้างบ้าน ช่างซ่อม รถ
กำลังน่ารักกำลังติดติดตาด้วยติดยายติดแม่
ติดผมด้วยแอะแอะเรียกตามตลอดอะ พอเอามาขึ้นมาเล่นบนบ้าน
เขาเล่นกันกำลังคานกำลังเรียกเลยเดินไปไหนก็ไม่ได้
กำลังกำลังจะพูด เรียกว่าช่วงนี้บ้านก็ไม่เหงาเลย ไม่เหงาครับ
ทีนี้มีคนหนึ่งก็โอเคเลย ขอถามเรื่องประเด็นแก๊งสามช่าหน่อยค่ะก่อนหน้านี้มีข่าวออกมาว่าเหมือนแบบเรื่องอะไรครับ ไม่มีไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรปลาไม่มีอะไรไม่มีอะไรปกติดีทุกอย่าง
ตุ๊กกี้ก็ปกติผมก็ปกติ ผมก็โดนอีกรายการผมก็โดนออกเหมือนกัน
ผมก็โดนถอดเหมือนกันฮันนี่ฮีโร่ไม่ไม่ได้แปลกก็จะปรับผังใหม่นี่
ก็เหมือนกันโยกมาก็สลับมาสลับไปไม่มีอะไรปกติดีทุกอย่าง ครับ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
เป็นเรื่องปกติของวงการทีวี เอาก็ปรับผังก็ต้องเปลี่ยนเขาก็ปกติของเจ้าของช่องเขาก็มีตา
เขารู้อยู่แล้วเขาเซียนอยู่แล้วพี่ตาเขารู้อยู่แล้วเนี่ยเอ่อ
อันนี้มันไม่ใช่นะเดี๋ยวหม่ำเอานี่ก่อนดีกว่าเราก็โอเค
ก็ไม่เป็นว่าอะไรมันก็เป็นเรื่องปกติครับผมก็โดน
เหมือนกันฮันนี่ฮีโร่ผมก็โดนโดนไม่ไม่ได้ทำเหมือนกันเอาเอา
คุณโกะไปแทน เหมือนกัน เปล่าไม่ ไม่มีน้อยใจอะไร
ไม่น้อยใจ มันไม่น้อยใจทำไมไม่ไม่ไม่เกี่ยว ครับ
ผมอยากให้ลูกสาวทำหนังเบาๆก่อนว่าเออทำหนังเบาๆก่อนลูก
หนังวัยรุ่นอะไรก็ได้ลูกทำหนังเบาๆเออถ้าเบาๆก็
หนังอีสานสิลูกเออง่ายๆเลยงั้นเอา กลุ่มใหญ่ๆของ
ของพวกเราก่อนอ่าแล้วโอเค เอ็ม เอ็ม
เคป่ะล่ะเอ็มก็ว่าโอเคอะเหมือนซ้อม ทำอะไรหนักๆเกิน
ว่ามันเป็นเรื่องแรกมันจะมันจะเหมือนเดี๋ยวจะงงเหมือนพ่อ
งงตอนนี้เพราะมันไปใหญ่แล้วอะมันไปใหญ่แล้ว
ค่ะสำหรับการเลือกมาเปิดรอบกาล่าที่ ต่างจังหวัดที่โคราชนี่คือเราตั้งใจ ทั้งจริง ๆ แล้วทั้งเอ็มแล้ว
ก็ plan ไว้ว่าอยากจะมาให้ถึงใจกลางของความเป็นอีสานให้มากที่สุด
เพราะว่าหนังเรื่องนี้ก็ บอกเลยว่ามีคนวิจารณ์มาเหมือนกันนะว่า

แต่แต่ถ้ามองอีกมุมหนึ่งคือเฉพาะกลุ่มของเอ็มเนี่ยกลุ่มเอ็มก็ใหญ่เหมือนกันนะ
ก็เลยคิดว่าเออถ้ามาเปิดตัวหนังที่นี่น่าจะดี
เพราะว่าโรงหนังทางภาคอีสานก็เยอะด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันไม่ถึงขนาดนั้นนะคะมันเป็นความตั้งใจของของเอ็มเองด้วยแหละ
แล้วก็เป็นของทางค่ายด้วย ว่าถ้ามาที่เนี่ยก็น่าจะดีนะใน
ไหนเราก็มาถึงจุดนี้แล้ว ไหนเราก็มาถึงจุดนี้แล้ว
เราก็มาให้ถึงแหล่งเขาเลยดีกว่า
ผมว่าผมก็ไม่รู้นะณวันนี้เดาใจคนดูลำบากเหมือนกันนะ
เพราะแต่ละเรื่องมาก็โดนกันเป็นระนาวมาเหมือนกันก็ก็ ก็คอยลุ้นกันแล้วกันครับ

แล้วดูแล้วเป็นไงกัน ไม่ไม่ไม่ไม่ไม่ผมอยู่ดิน
ยืนอยู่ข้างหลังเฉยๆให้เอ็มลองทำอันไหนที่มันไม่ใช่
ก็จะบอกว่าเฮ้ยเอ็มอันนี้เอานี่ดีกว่าเอานี่ดีกว่าเอาแบบนี้ดีกว่า
แต่ถ้าถ้าเป็นเรื่อง ฮาๆผมก็ค่อนข้างจะพอจะรู้บ้าง
ก็บอกเอานี่สิเอ็มเอานี่สิเอ็มเอานี่สิเอ็ม เอานี่ดีกว่าอืม

ความคาดหวังของเรื่องนี้อะคะมันก็แอบมีบ้างเล็ก
แต่ก็ไม่แบบว่าถึงขนาดฝันใหญ่ขนาดนั้น
เพราะว่าสิ่งที่เอ็มรู้สึกว่าเอ็มประสบความสำเร็จไปขั้นหนึ่งแล้ว
คือการที่เอ็มได้คิดและเอ็มได้ทำไปแล้ว
แล้วเอ็มก็คิดว่าไม่ว่าหนังเรื่องนี้จะออกมาเป็นไปในรูปแบบไหน
ก็เอ็มเชื่อว่ามันจะคือประสบการณ์ที่ทำให้เอ็มมาพัฒนาการทำงานให้ดีกว่าเดิม
คือถ้าเรื่องนี้มันไม่โอเคในส่วนไหนเอ็มจะได้เอาปรับไปใช้ในเรื่องหน้าด้วย
ครับ ไปต่อกันที่ข่าวนี้กันบ้างดีกว่านะคะคุณคือ
ก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวมาว่าตลกซุปตาอย่างคุณหม่ำจกมกคุณเท่งนะคะ
แล้วก็คุณโหน่ง พี่พันธุ์พลุแตก พี่พันธุ์พลุแตกด้วย
รวมถึงค่ะคุณส้มเช้งเนี่ยช่วงนี้ค่ะ หลายคนก็สังเกตว่าเอ้ยงานในหน้าจอเนี่ยจะลดลงหรือเปล่า
คนลงเริ่มหายไปจากหน้าจอนะ
ทำเอาตลกทั้งหลายเนี่ยเตรียมโบกมือลาต้นสังกัด

ล่าสุดค่ะคุณหม่ำจกมกที่มาร่วมเปิดตัวรอบกาล่าภาพยนตร์สมผักเสียนค่ะ
ผลงานการกำกับของลูกสาวคุณเอ็มบุษราคำนะคะ
ก็ได้ถือโอกาสเคลียร์ประเด็นนี้เลยว่าไม่เป็นความจริงค่ะ
ส่วนตัวเนี่ยมองว่างานพิธีกรที่ลดลงไป
ก็เป็นไปตามนโยบายของช่องนะที่มีการปรับผัง

พร้อมกับยืนยันนะคะว่าไม่ได้น้อยใจต้นสังกัดนะ

ออกมาแบบเคลียร์แสดงว่าทุกคนเข้าใจเพราะว่าเป็นไปตามนโยบาย

นอกจากนี้ค่ะเจ้าตัวยังเผยข่าวดีด้วยว่า
คุณเอ็มบุษราคำลูกสาวค่ะ
กำลังตั้งคันลูกคนแรกเลยนะ
หลังเข้าพิธีวิวากับก๊อฟกรวัดค่ะ

ตลกชื่อดังค่ะยอมรับเลยว่าเห่อหนักมากๆเลยนะ

ถึงกับเตรียมของขวัญไว้รับขวัญหลานเรียบร้อยแล้วค่ะคุณ

จริงแล้วทราบมาตั้งนานแล้ว
ตั้งแต่คราวที่เราไปเที่ยวกันที่นครพนมด้วยซ้ำ
แล้วก็ทราบผลวันเกิดคุณพ่อ
พอดีเป๊ะเหมือนเหมือนหลานจะรู้ว่า
อยากมาเป็นของขวัญวันเกิดตา
แล้ววันนั้นพ่อก็แบบว่าปลื้มมาก

เอาลูกข้างบ้านมาเลี้ยงกดดันเขา
กดดันเขาใช่แต่เขาก็ท้องด้วยก็ดีใจ

เมียผมหนักกว่ายายหนักกว่ายายหนักกว่า
ลูกเขยลูกสาวเขาอยากได้เขาอยากได้ลูกสาว
ผมก็ชอบเหมือนกันผมก็ชอบลูกผู้หญิงเหมือนกัน
เพราะผมเคยพูดว่าอยากได้ลูกผู้หญิงตอนตอนที่ยังเอ็มยังไม่เกิด

ได้หมดได้หมด เตรียมของขวัญรับหลานไว้หรือยังคะพี่หน่อง?
ว่าจะซื้อ ชายหาดสักอันหนึ่งให้ลูกใช่
ชายหาดสัก ใหญ่ให้ลูกเล่นน้ำเล่นน้ำทะเล

เดี๋ยวจะขอไปเล่นด้วยละกันนะ
บรรยากาศที่พี่หม่ำรู้ตอนนั้นเขาเห็นในคลิปนะ

ก็เป็นสองขีดนะคะคุณหม่ำก็น้ำตาคลอ
แล้วถามย้ำเลยเอ็มท้องเหรอลูก เอ็มท้องเหรอลูกเออนะคะ

ดูแล้วก็ประทับใจจริงเลย นะคะ ค่ะอืม